ขออนุญาตถอดเสื้อ ช่วยนายกหน่อย ทำไม ไม่ลงไม่เอาไม่เอา มันจะไปไหนหรอกมันนก
เทแล้วก็นั่งจัดใส่ถังก็ นี่ไปยืนตรงนั้น
เด็กเคยอยู่ ไปยืนตรงไหน ไปเด็กดูก็